หลังจากจอห์นลิวคาซิมิโร่กระชากเข็มขัดแชมป์ไปจากอำนาจ
เข็มขัดเส้นนี้ว่างลง
เอกตะวันจะผ่านไอ้งูเหลือมดอนนี่เนียเตส นักชกที่ทำสถิติครองแชมป์โลกยาวนานที่สุดของฟิลิปปินส์ไปได้หรือไม่ ห้ามพลาด